วัดเป็นเขตอภัยธานนะคะแต่ก็ยังมีหนุ่มสองคนเข้าไปตกปลาในวัด
ที่ จังหวัดภูเก็ตท่านเจ้าอาวาสก็เลยนำตัวหนุ่มสองคนนี้เนี่ย อืม
โกนหัวแล้วก็ให้ปฏิบัติเลยบอกว่าให้พูดเลยว่าต่อไปนี้จะไม่ทำความผิดในลักษณะแบบนี้อีก
เป็นการลงโทษที่ทางคนที่ถูกลงโทษเองก็ยอมนะยอมที่จะให้โกนหัวเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีค่ะ

ไป ข้าพเจ้า จะไม่ตกปลาภายในเขตอภัยทาน ต่อจากนี้ไป ข้าพเจ้า จะไม่ตกปลาภายในเขตอภัยทาน
ตลอดถึง ลักทรัพย์ในเขตอภัยทานด้วย จะไม่ดื่มเหล้าในเขตวัด ตลอดถึง ลักทรัพย์ในเขตอภัยทาน จะไม่ดื่มเหล้าในเขตวัดข้าพเจ้า เป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวัน ผิดคำสัญญา ภายในสามวันเจ็ดวัน อ้าวจุดธูปเทียน
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะท่านเจ้าอาวาสก็เลยโกนหัว ค่ะ
จุดทูบเทียนปฏิญาณตนเลยจะไม่ทำแบบนี้อีก
ไม่มาตกปลาในเขตอภัยธานไม่ดื่มเหล้าในวัด
ชายสองคนนี้อายุ ยี่สิบเก้า คนหนึ่งอายุ สามสิบ คนหนึ่งจากภาคอีสานค่ะ
ก็ถูกพระครูรัฐธิธรรมรัฐเจ้าอาวาสวัดละทิวนาราม
หรือวัดใต้ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตลงโทษ
คือท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นกฎระเบียบของวัด
ก็จะลงโทษแบบนี้ล่ะก็จะจับโกนหัวนำไปจุดทูปสาบาน
เพราะว่าชายหนุ่มสองคนนี้ไปแอบตกปลาภายในเขตอภัยธาน
ซึ่งเนี่ยค่ะเขาเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสเลยค่ะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวเขาก็ไปปล่อยปลากัน
ปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยปลาไหลไถ่ชีวิตแล้วก็มีสัตว์น้ำเยอะไง
แต่แต่สองคนนี้ ไม่ปล่อยไปจับด้วย ไม่ปล่อยนะ
ช่วงปีใหม่พระเขาก็จับนะคะชายสองคนนี้
คือจับพร้อมของกลางเบ็ดตกปลาไส้เดือนมีหมด
มีเหล้า ด้วย มีเหล้าขาวด้วยมีเต่าด้วยถัง เถิง อ้าว
คือเขาจับขึ้นมาแล้วมีเต่ามีปลาที่จับขึ้นมาแล้ว

ท่านเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วล่ะ

ใช่ก็ต้องไปปล่อยคืนในเบาะนะคะ
คือการลงโทษเนี่ยมีตำรวจมีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลฉลอง

ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ได้บังคับว่าจะต้องถูกทำโทษแบบนี้
แต่ถ้าไม่ถูกทำโทษแบบนี้ก็ถูกดำเนินคดีเอาไหมล่ะ

คุณจะเอายังไงจะถูกโกนหัวหรือจะถูกดำเนินคดี

เลือกเอาแต่สองคนนี้ก็เลยยอม

ดีกว่าแล้วก็พระท่านก็ริบของกลางทั้งหมดนะคะ

ก็ให้สองคนนี้ปล่อยคืนสู่บ่อน้ำตามเดิมนะคะ